ที่เดาะบอลอยู่อย่างนี้เนี่ยแสดงว่าต้องมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเดาะบอล
สิเรื่องราวของเด็กน้อยคนนี้ไง
นึกออกแล้วน้องคนนี้ครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหแค่ปหนึ่งเองนะ

แต่มีความสามารถเดาะบอลได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครั้งต่อหนึ่งนาที

โอ้โหเก่งมากไปดูกันเลยครับที่จังหวัดขอนแก่น
นี่อายุห่างกันยี่สิบปี

นาทีหนึ่งที ตัวจิ๋วมากเลยยังไม่พ้นเอว เก่งไม่เก่งนี่ไง
เก่งมากสมชื่อจริงเพราะน้องเขา
ชื่อว่าน้องบอลครับหรือว่าเด็กชายวัชรินแสนพรมอายุหก
ปีเดี๋ยวนะก่อนที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่อเนี่ย

สงสัยตอนที่ยังตั้งคันอยู่ก็นั่งดูฟุตบงฟุตบอลไปเรื่อยแล้ว
น้องก็จะเดาะตอนที่ฟุตบอลเตะตลอดนะคะ

น้องเขาก็โชว์เดาะลูกฟุตบอลด้วยการใช้หลังเท้าข้างเท้าอย่างที่เห็น

น้องบอลเนี่ยเขาเรียนอยู่แค่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
โรงเรียนอนุบาลภูนทรัพย์ตำบลหนองกุงอำเภอน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่นที่บ้านเดียวกับซิโก้นี่ อ๋อ

เดี๋ยวนะคุณตอนคุณหกขวบเจ็ดขวบคุณทำอะไร
ตอนนั้นนี่ยังเล่นทรายเลยมั้ง

ใช้ เวลาเนี่ย เผลอๆไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วย อย่างต่อ เนื่อง
ต่อเนื่องเลยนะไม่หล่นเลย นอกจากนี้ยังเคยเดาะลูกฟุตบอลได้สูงสุด โอ้
ร้อยสี่ ขอไปครับ สี่ร้อยห้าสิบ ครั้ง
อะไรนะ สี่ร้อยห้าสิบไม่น่าเชื่อโอ้โห

เรื่องนี้เปิดเผยโดยดาบตำรวจธนโชธแสนพรม

ลูกชายสนใจเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่อยู่อนุบาล๒
ให้ขออภัยฝึกให้ลูกไม่ใช่ลูกบอล

ให้น้องที่ชื่อว่า
เจ้าบอลนี่แหละเดาะบอล
ต่อลูกบอลหนึ่งครั้งก็เพิ่มได้เป็นสองครั้งสามครั้ง
จนถึงสิบ ยี่สิบครั้งเดาะครั้งแรกก็ยังไม่ชิน
หลังเนี่ยก็เก่งขึ้นเรื่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ปหนึ่งก็เล่นให้กับทีมโรงเรียนด้วย
แล้วก็ได้ฝึกความสามารถในการเดาะลูกฟุตบอลเรื่อยมาจนเก่ง
จากนี้ยังได้เข้าร่วมในโครงการซิโก้น้อย
เดินตามรอยเกียรติศักดิ์เสนาเมือง
โค้ชทีมชาติไทยที่เป็นชาวขอนแก่นเหมือนกันอีกด้วยนะ

เขาก็ฝึกเดาะบอลอย่างนี้แหละ

ทีมชาติไทยเดี๋ยวรอติดตามดิฉันอาจจะแก่แล้วป่ะ
ตอนนี้น้องยังหกขวบเจ็ดขวบอยู่เลย

คุณผู้ชมค่ะจากเรื่องราวของฟุตบอล
เด็กฟุตบอลตัวน้อยที่เดาะบอลได้

ยังคงอยู่ที่กีฬาไทย

ปัจจุบันนี้นะคะเวลาเราอยากที่จะเรียนมวยไทย

แต่ว่าคนนี้เขาเป็นอดีตนักมวยจิตอาสานะ

เขามาสอนมวยไทยตามสวนสาธารณะ
และที่สำคัญคือสอนฟรีด้วย
สอนฟรี ฟรีฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย

เยาวชนร่วมฝึกซ้อมมวยไทยกันที่สวนชมน่าน
ริมแม่น้ำน่านจังหวัดพิษณุโลกกันอย่างมีความสุขแบบนี้นะคะ
โดยมีนายนัทพงศ์จิตพินิษฐ์หรือครูเจอายุ สามสิบห้า ปี
ทำหน้าที่ฝึกสอนอย่างเป็นกันเองเลย
ครูเจบอกว่าชื่นชอบมวยไทยมาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีแล้ว
ขึ้นเวทีชกมวยครั้งแรกในชื่อยอดประเสริฐศิษย์ศักดิ์ประเสริฐ
และมีอีกหนึ่งชื่อก็คือยอดประเสริฐสิทธิ์ยอดทง
มุมน้ำเงินนะคะเคยฝึกทักษะการชกมวยไทยกับสามารถพยัคฆ์อรุณมาแล้วนะจ๊ะ
ช่วงนี้มวยไทยนี่กำลังฮิตฮอตเลยนะ มากใช่เนี่ยผู้หญิงก็จะเริ่มสนใจการออกกำลังกายด้วยการเล่นมวยไทย
แล้วก็เป็นการป้องกันตัวอีกแบบหนึ่งด้วยนะคะ
ที่ผ่านมาค่ะครูเจพบว่าเยาวชนจำนวนไม่น้อยเลยสนใจแล้วก็อยากเรียนรู้ทักษะการชกมวยไทย
แต่อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าไปตามฟิตเน็ตก็จะเสียค่าเรียนค่อนข้างสูง
สละเวลามาสอนมวยไทยให้เยาวชน
แล้วก็ผู้ที่สนใจตามสวนสาธารณะในเมืองพิศนุโลกทุกวันค่ะ

โมงเย็นเป็นต้นไปโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
หวังที่จะให้เยาวชนผู้ที่สนใจเข้าถึงมวยไทยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
อยากให้ให้เด็กเยาวชนเขาเข้าถึงมวยไทยได้ง่ายขึ้น
เพราะตอนนี้กระแสมวยไทยเข้ามาแรงที่ไหนเขาก็เปิด
แม้กระทั่งของส่วนกลางเองเขาก็ยังเสียตังค์ทุกวันนี้นะ
แล้วก็คนอื่นที่เขาอยากเข้าไปเรียน
หรืออยากที่ไปทดลองเรียนที่เขายังมีความคิด ว่ามวยไทยรุนแรง
อะไรเงี้ยหรือว่าพ่อแม่เด็กๆที่เขาไม่กล้าส่งลูกไปอย่างเงี้ย
เพราะมวยไทยสามารถออกกำลังกายได้นะ

ให้เขาคนที่เขาไม่มีโอกาสที่จะไปจ่ายเงินค่าเรียนแพง

ฟรีชัดเจนชัดมากจริง
สำหรับเด็กหญิงสาลิกาอยู่อินอายุ สิบสี่ ปีบอกว่าปกติชอบออกกำลังกายในสวนสาธารณะเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
เมื่อเห็นครูเจเปิดสอนทักษะมวยไทยก็ได้ไปร่วมเรียนด้วย
ช่วยให้มีทักษะมวยไทยแล้วก็สามารถนำไปใช้ป้องกันตัวได้ด้วย
ครูเจรูปหล่อใจดีแบบนี้ ถ้าอยู่ใกล้ก็จะรีบไปสมัครเรียนเหมือนกันนะเนี่ย

เคยไปลอง ใช่ เป็นไงบ้างเออเคยได้ข่าวไปลองเนี่ย

คุณผู้ชมครับพักการเรื่องออกกำลังกายหน่อยเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
วันหยุดแบบนี้ค่ะมีนักท่องเที่ยวมานมัสการพระธาตุเยอะทีเดียวค่ะ
และวันนี้นะคะเราจะมาตามติดอาชีพคนขายดอกไม้ เพื่อนำไปสักการะพระธาตุค่ะ
วัดพระธาตุวรมหาวิหาร หรือที่ชาวนครเรียกว่าวัดพระธาตุโบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นมิ่งขวัญของชาวนคร ตลอดจนพุทธศาสนิกชน
นับเป็นปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดอีกหนึ่งแห่งของภาคใต้
รัชนีอินจันทร์ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ยึดอาชีพขายดอกไม้มากว่า ห้า ปี
และบอกว่าเครือญาติส่วนใหญ่ก็ยึดอาชีพขายดอกไม้เหมือนกัน
รัชนีเล่าว่านอกจากจะขายดอกไม้แล้ว ยังช่วยแนะนำนักท่องเที่ยวเรื่องการนมัสการพระธาตุ
และคอยจัดดูแลเรื่องการจราจรและอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวอีกด้วย
ที่ทำแบบนี้ไม่ใช่ต้องการแค่ขายดอกไม้อย่างเดียว แต่เพื่อทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดี
ใครไม่ซื้อไม่ว่าเพียงแค่ต้องการเห็นรอยยิ้มนักท่องเที่ยวและคนที่ไปเยือน
และหวังว่าอนาคตนักท่องเที่ยวเหล่านี้จะกลับไปเยือนที่วัดพระธาตุอีกครั้ง
เป็นงานสุจริตลูกไม่ลักไม่ล้วงเขาค่ะ
แล้วก็ซื้อดอกไม้มาทำเองซื้อดอกไม้มาก็ประมาณร้อยหนึ่งแปดสิบบาท
เราก็มาแต่งได้กัน ประมาณห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทหักค่าดอกไม้ออก
ก็เหลือสี่ร้อยกว่าบาทค่ะ จะได้หมุนกินไปวันหนึ่งวันหนึ่งค่ะ
ทุกวันรัชนีจะตื่นตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อไปซื้อดอกไม้
เตรียมนำไปขายชุดละ ยี่สิบ บาท มีดอกไม้และทูบเทียน
โดยมีญาติที่ขายน้ำมะพร้าวบริเวณใกล้เคียงคอยจัดดอกไม้ให้ค่ะ
และวันอาทิตย์แบบนี้จะมีนักท่องเที่ยวมากกว่าวันปกติ
เพราะนอกจากจะมีคนในพื้นที่และใกล้เคียงแล้ว
ยังมีนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดและชาวต่างชาติไปนมัสการพระธาตุ
ทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเช่นกันค่ะ
แต่หากวันไหนที่ฝนตกก็ทำให้รายได้ลดลงเหมือนกัน
บางวันขายไม่ได้เลย แต่รัชนียืนยันว่าจะสู้
เหนื่อยก็ไม่ถอดใจเพราะยังมีคนในครอบครัวที่จะต้องดูแลค่ะ
มอบเงินสนับสนุนค่ะ แล้วก็ของเล็กๆ น้อยๆนะคะ มอบให้กับป้าอ้อย
ในการขายดอกไม้หน้าวัดพระธาตุต่อไป ด้วยค่ะ จ้า
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพสุจริตที่เราจะพบเห็นได้บ่อยตามหน้าวัด
มีคนขายดอกไม้ทูบเทียนต่าง
ใช่แล้ว ส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะ ครับที่ติดตามรับชมเรารวมไปถึงผู้ที่ส่งข้อความไลน์มา ค่ะ ข้อความ
ดิฉันแอบเห็นอันนี้ถูกใจมากมีคนแฟนคลับคุณส่งมาสองข้อความ บอกรักเออแล้วก็หลายๆคนนะคะ ของคุณก็มี
ก็แนะนำติชมรายการกันได้นะคะรวมถึงหลายๆคนที่ส่งมาบอกว่าชื่นชอบรายการตลอดข่าวด้วย
รวมไปถึงแนะนำเรื่องราวของของกิน
แล้วก็แมงดาที่มีไข่อร่อยเออแมงดาทอดโดยเฉพาะแมงดาที่มีไข่จะอร่อยมาก

คุณผู้ชมครับในช่วงนี้หมดเวลาของตลอดข่าวแล้ว
ติดตามเราได้เหมือนเดิมสองคนนี้แบบสดๆในวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ค่ะ
บ่ายสองจนถึงบ่ายสามโมงนะคะ